ส่วนเหตุการณ์นี้ที่นครราชสีมาเหมือนกันค่ะคือมีผู้เสียหายร้องเรียนมานะคะทางเพจไทยรัฐทีวีบอกว่ามีกำนันในพื้นที่บุกเข้าไปทำร้ายร่างกายถึงในบ้านแล้วก่อนหน้านี้กำนันเคยให้คนของกำนันนะคะไปขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านหน้าตาเฉยเลยคือร้องเรียนหลายหน่วยงานเรื่องไม่คืบก็เลยมาร้องสื่อนะคะคือเรื่องนี้เราหาข้อ

เพื่อความเป็นธรรมก็คือทางฝั่งของผู้เสียหายแล้วก็ทางฝั่งของกำนันที่ถูกกล่าวหาด้วยนะคะไปดู
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ เอาเลยนะ ลองเจ้าเห็ดมันให้หยังเนี่ย เจ้าเห็ดมันให้หยัง เจ้าเห็ดมันให้หยังเจ้าจะ คอยบอกว่าเจ้าเบ้าดีๆเจ้าจะมาหาเห็ดมัน เอาจำเอาดูเห็ดไปไงดู ไปไปเจ้าไปบ้านไหนแล้วเจ้าเจ้าเสียหาเลี้ยงจนไหนเด้อเนี่ยบ่ดีเด้อมันบ่ดีบ่ดี เจ้าไปบ้านเลย เอารถเข้าไปแบบนั้นล่ะ
นี่เป็นหลักฐานเด้อเจ้าของเขาบ่อยู่เด้อนี่ ถ่ายไว้ซื่อๆนี่ล่ะ พอทีมข่าวของเราได้รับเรื่องร้องเรียนมาเราก็ตรวจสอบให้ค่ะ
ลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านหัวบึงหมู่หนึ่งตำบลบึงพลัย
อำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ผู้เสียหายก็คือนายสุรชัยอายุห้าสิบปี
ร้องเรียนมาว่าถูกกำนันกมลอายุห้าสิบหก
ตบหัวก็คือตามในคลิปนี้เลยกำนันตบหัวเขา
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าวันนั้นไปเลี้ยงวัวตามปกติ
จู่กำนันกมลมาไล่บอกไปเลี้ยงไกลหน่อยอย่ามาเลี้ยงตรงนี้
แต่ไล่แบบพูดจาไม่ดีเลย
ก็เลยเถียงกลับว่าทำไมกำนันพูดไม่เพราะแบบนี้
เป็นถึงผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชน
พอกำนันได้ยินแบบนี้มาตบเลย
แล้วมาด่าเพิ่มด้วย เหตุการณ์อย่างที่เห็นในคลิป
คือตัวนายสุรชัยบอกว่าเอาจริงนะ
ชาวบ้านเอือมกับกำนันกมลมากเลยอะ
แต่ไม่มีใครกล้าพูดเพราะพูดไปก็ทำอะไรไม่ได้

ปล่อยเงินกู้นอกระบบในหมู่บ้านด้วย
หมู่บ้านใกล้เคียงก็เป็นลูกค้าด้วย

ก็ไปถามชาวบ้านคนอื่นดูบ้าง
หลายคนพูดเหมือนกันคุณผู้ชม
กำนันกมลเป็นผู้มีอิทธิพลจริง
แล้วชอบใช้อำนาจในทางที่ผิด
เช่นบังคับให้ไปช่วยทำความสะอาดบ้าน

บังคับให้ชาวบ้านไปช่วยทำความสะอาดบ้านกำนัน
พอไม่ไปช่วยไม่ไปทำให้ก็บอกชาวบ้านไม่เคารพเลย
ให้กรรมการหมู่บ้านมาไล่ออกจากหมู่บ้านอะ
เอาตำรวจเอาอศมาขู่

คนในพื้นที่ที่เล่าให้ฟังเกี่ยวกับพฤติกรรมของกำนันคนนี้บอกว่า
กำนันพาพวกพกปืนบุกมาในบ้านยามวิการไล่แม่ออกจากหมู่บ้านทั้งทั้งที่ไม่มีเหตุผลอะไรเลย
พอแจ้งความคดีก็เงียบไม่มีความคืบหน้า
ไปแจ้งปปชเลยนะให้ตรวจสอบเรื่องก็เงียบ
ลูกบ้านคนนี้โดนกำนันพาพวกมาขโมยรถจักรยานยนต์
กลางวันแสกชาวบ้านหลายคนให้ข้อมูลที่ค่อนข้างจะสอดคล้องกัน

เจ้าเขาเอาคนในในหมู่บ้านพวกไอ้กรรมการหมู่บ้านมาไล่ผมออกจากบ้าน ทีมข่าว
เราได้คุยกับกำนันกมลคนที่ถูกกล่าวหาค่ะ กำนันบอกว่าเอายอมรับว่าทำร้ายร่างกายลูกบ้านจริง
แต่ตบไปครั้งเดียวเองนะเพราะลูกบ้านมาตะคอกใส่มาตะคอกใส่แบบนี้ได้ยังไง
กำนันกมลบอกว่าผมแค่ไปเตือนให้เอาวัวไปเลี้ยงที่อื่น
เพราะว่าชาวบ้านคนอื่นร้องเรียนมาอีกทีเรื่องของการเลี้ยงวัว
ส่วนเหตุการณ์อื่นปฏิเสธหมดเลยนะคะ
ที่ชาวบ้านให้ข้อมูลนะคะบอกว่าไม่เคยเลยไม่เคยก่อเหตุตามที่ชาวบ้านกล่าวหาเลย ปล่อยงัวปล่อยควายมักไปลักกินของของของที่หน้าที่ผมเช่านะผมว่านับถือมึงว่าท่านว่า คำว่าว่านับถือนั่นนะครับผมก็เลย ตบนะครับตบทีนึง ครับตบเพื่อตักเตือน
ทีมข่าวของเราก็พยายามจะหาข้อมูลแบบรอบด้านนะคะ
ดังนั้นสุดท้ายปลายทางก็เดี๋ยวฝากตำรวจหน่อย
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ดูหน่อยให้ไปตรวจสอบหน่อยดีไหม
เพราะกำนันเขาปฏิเสธนี่เขาบอกเขาไม่ได้ทำ
แต่ชาวบ้านหลายคนพูดตรงกันว่ากำนันมีพฤติกรรมแบบนั้นจริง

แต่อย่างเอารถจักรยานยนต์ไปแบบนี้ก็ไม่รู้ขโมยหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรยังไงใช่ไหม
แต่ไอ้ตบเมื่อกี้มัน ป๊าบเข้าไป ถ่ายไว้ซื่อๆ นี่ล่ะ

ผมใช้ความรุนแรงไปหน่อยเรื่องเอาวัวไปเลี้ยงใช่ไหม

ส่วนในเคสอื่นก็ต้องรอการตรวจสอบกันแล้วกันนะ